ช่วงนี้ก็จะมีโพลจากหลายสำนักทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆคุณผู้ชมว่าเรื่องความไม่ชัดเจนของจุดยืนแต่ละพรรคเนี่ยมันส่งผลกับ
คะแนนหรือเปล่า ส่งผลหรือเปล่าคุณผู้ชมลองดูพรรค เพื่อไทยหน่อยอย่างคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ย ส่งผล นะ อา ค่ะ
ปรากฏว่าคะแนนเนี่ยก็ยังอยู่ลำดับหนึ่งนะ แต่โดนตีตื้นละ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์คะแนนเนี่ยลดลงครับ ครับ อืม
เรื่องนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ก็พูดถึงผลสำรวจของนิดาโพ

เอ๊ะมันอาจจะมาจากความไม่ชัดเจนในการจับมือกับ
พักฝั่งตรงข้ามหรือไม่อย่างไร
คุณอุ้งอิ๊งพูดชัดว่าที่ตอนนี้
ยังไม่ออกมาพูดว่าจะจับมือร่วมงานกับพรรคไหน
เพราะว่าให้เกียรติประชาชน

ยังไม่อยากคาดเดาอนาคต
แต่คุณอุ้งอิงก็ยืนยันในเรื่องหนึ่ง
ยืนยันว่าอะไรฟังด้วยกันครับ
รัฐประหารที่เกิดขึ้นสองครั้งล่าสุดที่ทุกคนจำความกันได้ ดิฉันก็คงไม่ได้ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นการจับมือเนี่ย
การที่ที่ฉันไม่ตอบออกมาตรงหลายครั้งเนี่ย
เพราะดิฉันให้เกียรติประชาชน

เพราะการเลือกตั้งยังไม่เกิดขึ้น

คนที่ไม่ได้อยู่ฝ่ายประชาธิปไตย

ดิฉันจะอยากจับมือด้วยไหม
อันนี้ควรจะเป็นคำตอบที่ประชาชนก็น่าจะทราบดีอยู่แล้ว ฟังคุณแพทองธารแล้วคิดเห็นเช่นไรคุณผู้ชมอยากให้
ไปดูดีเบตไทยรัฐเมื่อวานนี้นะ จะมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่คุณหญิงสุดารัตน์จากไทยสร้างไทยเนี่ยพูดถึงเรื่องจุดยืนของพรรคการเมืองด้วย ว่าจะส่งผลกับการ ให้ความไว้ ค่ะ อ่าใช่
ใจของประชาชนมากน้อยขนาดไหน มาดูแคนดิเดตนายกอีกคนจากพรรคไทยภักดีครับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมครับ นายแพทย์วรงค์เนี่ยหัวหน้าพรรคไทยภักดี ค่ะ ครับ
เมื่อวานนี้ก็ไปขึ้นเวทีสวนชมน่าน
เฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองพิศนุโลก

ลงไปกราบขออนุญาตชาวพิษณุโลก
ขออะไรขออะไร ขอเป็นนายกครับ
แล้วก็ประกาศตัวเป็นพักการเมือง ที่พร้อม ปกป้องสถาบัน อย่างภักดีและ นี่คือความ หัตถจางและ

ภาคการเกษตรและประชาชนรากย่า
ไม่ต่างจากพรรคการเมืองใหญ่ครับ